ที่พายุฮากิบิสพัดถล่มญี่ปุ่นนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นสองคนด้วยกัน
คุณชัชวานไปทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวันแชมเป็นชิปมวยวันแชมเป็นชิป
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะผู้ประกาศคุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์
มีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้รายงานข่าวเข้ามานะคะ
อกจากนี้มีบุคคลสำคัญทางการเมืองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา

เมื่อวานถือว่าเดินทางกลับในเที่ยวบินสุดท้าย
ที่สามารถจะขึ้นเครื่องแล้วก็มาที่ประเทศไทยได้
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณประพัทธโพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรณ์และอีกหนึ่งคนฮีโร่น้ำท่วม
คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะไปอยู่ที่โตเกียวด้วยนะคะ
ซึ่งคุณไทยได้ถ่ายคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนนะคะ
ที่พายุฮากิบิสพัดเข้าถล่ม
ช่วงที่มันพัดผ่านห้าแยกที่ผู้ย่าพอดีเลยค่ะ

โตเกียว จะมาตามนัดหรือเปล่านะครับ จะมาตามนัดหรือเปล่าสำหรับ

นะฮะที่จะถล่มกรุงโตเกียวเวลาสามทุ่ม เป็นต้นไปนะครับ
เมื่อกี้ลมแรงมาก

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณไทยอยู่ที่บริเวณห้าแยกชิบูย่านะคะ

ซึ่งปกติแล้วเขาจะห้ามไม่ให้ออกไปยืนใกล้ต้นไม้

แล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มของมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ

ข้างหลังจะเห็นบางส่วนเป็นประชาชนนะคะ
ยังคงเดินตามท้องถนนอยู่มีอยู่บ้างนะและนอกจากนี้ร้านค้าทุกร้านเลยจะเห็นปิดไฟหมดเลย
ในช่วงที่ เขามีการประกาศห้ามขายของช่วงนี้ค่ะ ครับ ครับ อ่าและเนี่ยแหละค่ะคงจะเป็นช่วงที่พายุเนี่ยพาดผ่านเข้ามาพอดีนะคะ